ชาวบ้านในพื้นที่นะคะในตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
มารวมตัวไม่ให้เจ้าอาวาสอยู่แล้ว
ที่วัดสว่างอารมณ์หรือวัดบ้านยางค่ะ
ขับไล่เจ้าอาวาสให้ย้ายออกจากวัดไป
ให้เหตุผลแบบนี้ว่าเจ้าอาวาสรูปนี้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

หรือเตาเผาแทนการสร้างเตาเผาใหม่หนึ่งเตา

แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นวัตถุประสงค์เดิม
ของเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้ว

ทางด้านของพระเลขาเจ้าคณะอำเภอค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสำนักพระพุทธนะคะ

ทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่รวมตัวกันอยู่ในวัดด้วย
ตัวแทนชาวบ้านคนหนึ่งบอกแบบนี้ว่า
เจ้าอาวาสรูปนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อย่างเช่นเงินกระถิ่นที่เข้าวัดเป็นหลัก หนึ่งแสนหกหมื่น บาท

แต่เอาไปเข้าบัญชีส่วนตัวของเจ้าอาวาสแทน
เป็นพิธีผัวรักผัวหลง

โบสถ์ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านรับไม่ได้
กรรมทาง ศัยศาสตร์
เหมือนทำให้ผัวกลับมาผัวรักผัวหลง
แล้วก็ทำเสน่ห์อะไรพวกนี้
ก็เลยอยากให้ทางกรมมาตรวจสอบ
คือเป็นกิจกรรมที่ไม่คิดได้เกี่ยวกับพระ
ใช่ที่ไม่เกี่ยวกับกิจสงฆ์ใช่ค่ะ
อันนี้คือข้อมูลจากชาวบ้านที่เขามารวมตัวกัน

แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังทางฝั่งของเจ้าอาวาสกันบ้าง
ทางด้านของเจ้าวาดวัดค่ะพระครูปริยัติค่ะ
ก็ออกมาชี้แจงว่าไอ้พิธีกรรมที่ชาวบ้านพูดถึง

ท่านบอกท่านเรียนมาจากครูบาอาจารย์
มันไม่ใช่การทำคุณสัยนะแต่เป็นเมตตามหานิยม

ก็มาจากครูบาอาจารย์

แต่ก็มีนานๆครั้งไม่ได้ทำทุกวันหรอก มันจะมีเพื่อตระกูลพวกอะไร

คุณผู้ชมคะขวัญเพิ่มข้อมูลให้นะคะ
คือท่านบอกว่าเรื่องที่บอกว่าชาวบ้านบอกเขาทำคุณสัย

ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องของเงินนะคะเงินกระถิ่น
ที่ญาติโยมเนี่ยนะคะเอามาพูดกัน

ท่านบอกว่ามีญาติโยมบอกให้เอาไปใช้ส่วนตัว
จึงไม่ได้นำเงินเข้าบัญชีของวัด
อย่างนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรอว่าจะตรวจสอบกันเป็นยังไง
ทางด้านของพระเลขาเจ้าคณะอำเภอเมืองก็บอกแบบนี้
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนนะ
ยังไงก็ต้องรับฟังคำร้องเรียนจากชาวบ้าน
รวมไปถึงก็ต้องฟังเจ้าอาวาสอธิบายด้วย
เดี๋ยวก็เขาบอกว่าข้อเรียกร้องที่จะให้เจ้าอาวาสออกจากพื้นที่ไปเลยเนี่ย

ยังไงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ